เศร้าที่สุดสำหรับข่าววันแม่ก็คงเป็นข่าวนี้แหละที่พระนครศรีอยุธยา

ลูก เพิ่งโทรอวยพรแม่ นะครับวันแม่ ค่ะ อืม
แล้วก็ออกจากแม่มา สักพักกู้ภัยโทรไปหาคุณแม่ อืม
เสียชีวิตคุณแม่ช็อกเลยครับ
นี่แหละครับคือเหตุการณ์ที่กู้ภัยโทรไปบอกคุณแม่
ปั๊มหัวใจอยู่แบบนี้นะครับคือหนุ่มโรงงานคือนายวัชราชัยเกตเจริญอายุสามสิบเอ็ดปี

เขาประสบอุบัติเหตุขี่รถจักรยานยนต์พุ่งชนท้ายรถบรรทุกหกล้อ
ตอนแรกบาดเจ็บสาหัสครับต้องปั๊มหัวใจแบบนี้
แล้วเขาก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
จุดเกิดเหตุนะครับอยู่บนถนนโรจนะขาเข้าตัวเมือง
ช่วงแยกสัญญาณไฟเทศบาลบ้านสร้างตำบลบ้านสร้าง
อำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ย้อนไปดูครับคุณผู้ชมครับกล้องหน้ารถบรรทุกหกล้ออีซูซูสีขาวทะเบียนกรุงเทพ
จอดติดไฟแดงอยู่แล้วจู่นายวัชราชัย
ขี่รถจักรยายนฮอนด้าเวฟร้อยสิบไอสีแดงดำนะครับทะเบียนจังหวัดสุรินทร์
พุ่งชนเสยเข้าไปที่ท้ายรถบรรทุกหกล้อครับเนี่ยฮะเห็นไหมครับลูกศรชี้อยู่
จากนั้นนายจิรันธนินทงพักคนขับรถบรรทุกหกล้อ
ได้ยินเสียงได้ยินเสียงเหมือนมีรถมาชนท้ายฮะ
ลงไปดูแล้วโทรแจ้งครับสพบางปะอินสาขาย่อยสินทิวาให้มาตรวจสอบ
นะครับช่วงตีสี่ที่ผ่านมานี่เองครับคุณผู้ชมครับ
วันแม่พอดีเลยฮะ หน่วยกู้ภัยอยุธยาเห็นโทรศัพท์ของนายวัชรชัย
หยิบขึ้นมาโทรไปเบอร์ปรากฏว่าเป็นเบอร์คุณแม่
แจ้งให้คุณแม่ทราบว่าคุณแม่ทำใจดีนะ ลูกคุณแม่ ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตแล้วนะครับ
คุณแม่ช็อกครับ ช็อกเลย แม่บอกมาบอกไม่กี่ชั่วโมงนี้
ลูกเพิ่งจะโทรศัพท์มากราบอวยพรคุณแม่เนี่ยเนื่องในวันแม่อยู่เลย
ไม่คิดเลยว่าลูกจะมาเสียชีวิตในวันแม่ครับ
แล้วเรื่องคดีว่ายังไงครับตำรวจส่งศพไปชนะสูตรที่
โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรตินะครับที่จังหวัดปฐุมธานี
แล้วก็เชิญตัวคนขับรถหกล้อไปสอบสวนเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไป
ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวนี้ด้วยครับ ค่ะ